ต่อกันที่เรื่องราวดีๆของสาวงามไทยคนนี้บ้าง
สูงโปร่งเหลือเกินสำหรับน้องโบนัสพัสยา
ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะนางบินลัดฟ้าไปประเทศญี่ปุ่นแล้ว
เพื่อไปเก็บตัวสู้ศึกนางงามครั้งนี้ค่ะ

เชอรี่ไปไหนมาเชอรี่ไม่ได้ไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่นใช่ไหม

ต้องบอกว่าเธอจะไปทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทย
เป็นระยะเวลาประมาณยี่สิบวันนะ
ก่อนจะต้องสู้ศึกประชันความสวยความสามารถ
แล้วก็ความมั่นใจพร้อมกับปฏิพันธ์ไหวพลิบ
กับสาวงามจากนานาชาติในรอบตัดสิน
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ
โดยบรรยากาศก่อนเดินทางที่สนามบินเมื่อวานนี้

มีพี่เนยนหาไทยเล็กบำรุงผู้อำนวยการกองประกวด
นี่ก็นางงามเก่านะจ๊ะผู้อำนวยการกองเนี่ย
พร้อมกับคุณแม่น้องโบนัสแล้วก็แฟนคลับ

ไปร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจ
ซึ่งโบนัสเองก็บอกว่ามีความมั่นใจอย่างมาก
ในการไปทำหน้าที่ตัวแทนของประเทศไทย
แล้วก็อยากจะไปเป็นสาวไทยคนแรก
ที่คว้ามงกุฎนี้มาฝากให้กับแฟนนางงามชาวไทยนั่นเองค่ะ
และน้องโบนัสเองเธอเองก็ได้หวังไว้ด้วย

ค่อนข้างแปลกตาน่ารักคิขุอโน

เพราะว่าดูทรงแล้วนะฮะน่าจะสู้กับฝรั่งได้แน่นอน
พี่เปิ้ลดูทรงตรงไหน จาก เอวจาก ดูอะไร

ลงไปหรือจะเอวขึ้นบน หรือจะเอวออกข้าง

แต่เรียกว่าเขา จะต้องเป็นสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ค่ะ

ผู้หญิงไทยสวยหมดทุกคนเลย